คิดอะไรตลอดสิบหกชั่วโมงนั้น
ก็เราคิดคิดแค่ว่าใกล้แล้วใกล้แล้วจะถึงแล้วค่ะ

คิดผมอยากจะกลับมากราบท่านอีกครับ
อยากจะมาอีกสักเก้ารอบอะไรอย่างนี้ครับ

เพราะว่าในนั้นเข้าไปแล้วเนี่ย

มันเห็น ท่านได้พักผ่
เราต้องนำคำสอนแล้วก็เป็นคนดี
เพื่อที่เราจะได้ภูมิใจได้เต็มเต็มภาค
ภูมิว่าเราเกิดในแผ่นดินรัชกาลที่เก้าค่ะ